ดูที่กรุงเทพตรงนี้หน่อยก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าจุดนี้เนี่ยคนไปกันเยอะเหลือเกิน
อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามาจัดระเบียบให้เกรงว่าเดี๋ยวจะแออัดยัดเยียด
เพราะว่าอยู่ใกล้ชิดกันค่อนข้างมาก
เว้นระยะห่างอาจจะลำบากเพราะว่าคนเยอะนะครับ
เป็นการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าวันที่สอง
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปดูหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อสักประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้
ก็พบว่าจุดนี้เป็นจุดฉีดวัคซีนของสำนักงานประกันสังคมนะครับ
ให้ผู้ประกันตนเนี่ยมาฉีดวัคซีน
ผู้ประกันตนก็มากันเป็นจำนวนมากนะครับ
คือก็พอมีจุดที่จะนั่งหรือว่ายืนรอคิวกันได้
แต่ว่าการเว้นระยะห่างอาจจะลำบากหน่อย

มาตั้งแต่ช่วงเช้าอะฮะคือยิ่งเมื่อเช้าเนี่ย
ถามผู้คนแถวนี้บอกเมื่อเช้านี้ยิ่งแน่นกว่านี้
เพราะว่าผู้ประกันตนหลายคนเนี่ยไม่ทราบข้อมูลว่า
ถ้าจะมารับการฉีดวัคซีนที่นี่
จะต้องไปยกเลิกการรับสิทธิ์จากที่อื่นที่ลงทะเบียน
ว่าหน่วยอื่นที่ไปลงชื่ออะไรไว้ก่อนค่ะนะฮะ
ก็เลยมากันเยอะมากกว่านี้อีกแต่ว่าพอมี
เจ้าหน้าที่มาชี้แจงบางส่วนก็เริ่มแจ้งข่าวกันแล้วก็เข้าใจก็ทยอยกันกลับ หลังจากนั้นช่วงสักเที่ยงเที่ยงเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วสามารถที่จะ มีการเว้นระยะห่างหรือว่าจัดคิวจัดรอบกันได้เนี่ยฮะ
ก็เริ่มลดความแออัดลงแล้ว